สวัสดีครับแปดนาฬิกาเก้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
หลังจากที่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ตอนบนถึงตอนกลางเนี่ยนะครับได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเรียกเวลาที่ผ่านมา
ปัจจัยสำคัญนะครับก็คือนี่แหละครับพายุที่มีชื่อว่าดำเหรยนะครับ
ยุลูกนี้พัฒนาความระลมสูงสุดเป็นระดับไต้ฝุ่นเลยทีเดียวนะครับ
เลื่อนที่เข้ามาใกล้เมืองไทยของเราหลังจากเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เมืองไทยของเราแล้วเนี่ยนะครับ
มาเจออากาศเย็นแบบนี้แหละครับจึงทำให้พายุลูกนี้สลายตัวอย่างรวดเร็ว
และอากาศเย็นลมหนาวที่ดันมาแรงเนี่ยนะครับก็ดันให้กลุ่มฝนที่เกิดจากการสลายตัวของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
กองรวมกันกับกลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ในระยะนี้พื้นที่ภาคใต้ก็เลยได้มีโอกาสเจอฝนที่ค่อนข้างตกอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มฝนเป็นหนึ่งกลุ่มฝนที่มาพร้อมกับความชื้น
กับกระแสลมที่พัดมาพร้อมกับพายุนะครับพัดเข้ามาเจอกับความหนาวเย็นที่ปกคลุมอยู่ในพื้นทวีป
มาเจอกันครับดังนั้นแถวประเทศเวียดนามแถวประเทศลาวเป็นแนวปะทะพอดีนะครับ
ฝนจึงเน้นตกบริเวณดังกล่าว และตอนนี้ครับลมหนาวนั้นมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าถูกพายุนี้เหนียวนำลงมาครับจึงทำให้อากาศบริเวณประเทศไทยของเรานั้น
มีอากาศเย็นเย็นตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนกลางแต่ถึงแม้ว่าอากาศจะเย็นเนี่ยนะครับ
ชื้นที่เข้ามาพร้อมกับพายุลูกนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ
ที่พัดเข้ามาเมืองไทยของเราแล้วก็มาเจออากาศเย็นจึงทำให้ท้องฟ้าตอนบนถึงตอนกลางนั้น
มีลักษณะอึมครึมนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ฝนจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
วันนี้ฝนจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากนั้นฝนจะไปตกต่อนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างในช่วงวันพรุ่งนี้นี่คือกราฟิกนะครับทิศทางการตกของฝนก็คือจากในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับแล้วก็ต่อไปไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตามทิศทางของลมหนาวนี่คือการเดินทางนะครับของความหนาวเย็นที่จะเจอกันในแต่ละพื้นที่นะค
หลังฝนหยุดตกอุณหภูมิก็จะเย็นลงอย่างรวดเร็วนะครับ

เราจะเจอกับอากาศหนาวลมเย็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดนี้นะครับ
หลังจากนั้นรอลุ้นต่อไปนะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรที่มาดูดความเย็นลงมาอีกหรือเปล่า
มาถึงบรรยากาศที่สหรัฐอเมริกามาฝากให้กับคุณผู้ชมกัน เดี๋ยวไปติดตามได้จากคุณดิษฐลดาวิชัยดิษฐนะครับ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คนะคะ ซึ่งอยู่ใจกลางมหานครนิวยอร์กเลยค่ะ
เซ็นทรัลพาร์คนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะที่ทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็คนนิวยอร์กนะคะ
ชอบที่จะมาเดินเล่นเพราะว่าเป็นสวนใจกลางมหานครเลย แล้วในช่วงนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงหน้า fall หรือว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่พีคที่สุดเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็คนนิวยอร์กเองนะคะ ก็จะเข้ามาเดินเล่นกันที่นี่
ด้วยบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นค่ะ เพราะว่าใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตไหมคะว่าใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ
ทำให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็เข้ามาเก็บภาพความประทับใจ แล้วก็ความสวยงามของใบไม้ที่นี่ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในฉากของหนังกุมภาพันธ์ที่หลายๆคนจำกันได้นั่นเองนะคะ
แล้วส่วนในต้นเดือนนี้ล่ะค่ะก็จะมีการเปลี่ยนเวลานะคะ
โดยปรับเวลาในช่วงกลางวันค่ะให้สั้นลง หนึ่ง ชั่วโมง
เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนั่นเองค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป